คุณเป็นนางแบบ คุณน่าจะถูกใจคนที่ชอบออกกำลังกายแบบนี้ ขอต้อนรับคุณเจมส์
สวัสดีครับ เจดนะครับ เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสครับผม
การจัดตารางในการเล่นของผมก็จะแบ่งเป็นการเล่นแขน หัวไหล่

B-boy นี่อาจจะเต้นวันเว้นวันครับ
ถ้าจะเต้น B-boy ด้วยและฟิตเนสด้วยกล้ามเนื้อ

ถ้ามีแฟนผมก็จริงจังกับแฟนคนเดียวครับ

ใช่ค่ะ เราเรามาแรง มาตอนนี้ อะ
อันนี้คนแรกแล้วคุณเจต

อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นเทรนเนอร์ครับ

ตาเราไม่ได้เราอาการออกแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวผู้ชาย

ทางเดิมๆทางเดิมๆเธอมาทางนี้จริงๆ

หน้าเขาคล้ายกับแฟนเก่าเขาเลย โอ้โหนี่ อ้า วเอาละ

สวัสดีครับ ผมเอ จเรสัมภาลี
ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาการขายครับผม
ก็หน้าที่ของผมก็คือ

ทั้งการก่อนซื้อและก็หลังซื้อ

ที่จะซื้อสินค้านั้นได้ง่ายขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีสาวๆมาปรึกษาเรื่องรถ

เขาควรจะขับอะไรที่เหมาะ กับเขาเหมาะกับเขา

มนตราควรจะขับรถยี่ห้ออะไรครับ

ที ห้าร้อย ใช่ครับผม
โอ้โห เป็น รถ import นะ เครื่องแรงนะ

คุณมนตาแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงที่ขยันนะครับ

ดูน่าจะไม่ค่อยถ้าเจอปัญหาอะไรน่าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ

เอารถหนักๆทับไปเลยนะครับผม
อะผมเปิดโอกาสให้คุณอยากจะพูดอะไรกับคุณมนตรา

เอ๊ไม่ควรไปขายรถหรือปรึกษาเรื่องรถยนต์

คุณมนตราไม่ต้องมีหรอกนะครับลักยิ้ม
แค่คุณนั่งนิ่งๆผมก็รักแล้วนะครับ

เลยแบบมันค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็ต้องจ้างด้วยเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ

บางทีลูกค้าก็รีบจะเร่งอยากได้ไวๆ
ทำให้บางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลา
หมอดูทักมา ว่าอาภัพรักชาติที่แล้ว
ผมไป สัญญาไว้กับเมืองนู้นเมืองนี้
เนี่ยครับเรื่องว่าจะกลับมาแต่งงาน

ก็เลยมาชาตินี้ก็เลยแบบอาภัพเรื่องเรื่องความรัก
มันคือเรื่องของจะคบแต่มันก็ไม่ได้คบ
มันเป็นอย่างเงี้ยจะคบแต่ไม่ได้คบจะคบแต่ไม่ได้คบ
ไม่ยอมนะก็ก็คือยังดื้อดื้อกับเรื่องนี้

ความรักผมไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาหรอก
คือคือหมอดูเนี่ยเขามองอดีตชาติคุณว่า
คุณคือนักรบที่เดินทางจากเมืองสู่เมือง
แม่คนนี้ว่ารักเขาแล้วเดี๋ยวจะกลับมา
ก็เลยมาเป็นกรรมชาตินี้ว่าต้องอาภัพรัก

คุณมีอะไรอยากจะพูดกับคุณมนตรา
ก็เป็นคนยิ้มยากนะครับ
แต่ถ้าชอบมากๆมักยิ้มได้ครับ

ยิงเองเขินเองด้วยนะสุดยอดสุดยอดโอเค
คุณอยากจะรู้ดวงชะตาของหนุ่มโสดคนไหนครับ

วันที่หกคนนี้เป็นคนชอบศิลปะ

เกิดวันอังคารที่หกตัวเจ้าชะตาเกิดวันอังคาร
ตัวเจ้าชาเป็นคนไม่ยอมคน
เจ้าจะเป็นผู้นำกูไม่ยอม
ตัวเจ้าตาเป็นคนชอบคนตลก
ชอบคนเฮฮาสนุกสนาน

กรกฎเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้
และเขาเกิดหกกับสามนี่เขาเป็นคนไม่ยอมคน

เห็นมือซ้ายเขาแล้วนี่

เดี๋ยว
เดี๋ยวเอ๊ะ เปิด เปิดเปิดเปิดดูก่อนเอ๊ะเปิดดูวัน ลากไปไกลเหมือนกัน

เขาบอกว่าไปงานนี้เขาซื้อรถเราแน่หรืออะไรต่อ

มากกว่าจะเอาหลักฐานอะไรต่ออะไรมาคำนวณ
เนี่ยพอดูมือขวาเขาเนี่ย ครับ
เขามีอีกสัญญาณหนึ่งเขาอาจจะไปเล่นการเมืองก็ได้ เฮ้ย
เคยคิดในหัวไหมว่าคุณจะเล่นการเมืองคุณเอ ไม่เลยครับ
ไม่เลย ขนาดเปิด

ไม่โดนไม่ต้องมาโดนคุยกันเฉยๆไม่ต้องมาโดน

แล้วขณะผมเปิดทีวีมาเจอข่าวการเมืองผมรีบกดปิดเลย

อ่า วันนั้นพี่ติ๊กอาจจะไม่ได้อยู่กับเราต้อง

ไอ้นี่พลาวเรื่องการเทคนิคการเจรจาการพูดไอ้พลาว อ่า

เป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์
ไม่ได้ เจ้าชู้นะเขาเรียกคู่ชู้มีเสน่ห์ คือ
คู่ชู้มีเสน่ห์ก็หมายถึงว่าตัวเขาเองเป็นคนมีเสน่ห์กับผู้

เป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหวเซนซิทีฟจินตนาการ
หน้าคนเกิดวันจันทร์จะมีเสน่ห์จะนวลจะหน้าตาดีมีเสน่ห์

อาทิตย์อยู่กับพระราชเขาเรียกว่าคู่มิตรใหญ่กำลังดาวจันทร์
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนอารมณ์แปรปรวน

ศิลปะคืออะไรบ้างอธิบายเผื่อน้องเข้าใจผิด
อย่างศิลปะเนี่ยการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย
ถือว่าเขาเขาต้องแต่งให้หล่อมีความเป็นอาร์ตมีความเป็นศิลปะอยู่ในตัว

ซ่อมคอมพิวเตอร์มันเป็นงานซ่อม แต่รับแต่งคอมเซ็ตเกม อ่า

ลำโพงที่ใส่หูแล้วขึ้นห้าจอ

นี่ไง ว่าแล้วทางเดียวเลย ชอบ
รอบนี้นะครับก็ได้รู้ดวงชะตาของหนุ่มโสดของเราแต่ละคนไปแล้วนะครับ
แต่ว่าจะต้องมีหนุ่มโสดหนึ่งคนที่ต้องอกหักไปก่อนเลยหนึ่งคน

เขาคนนี้มีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว

พร้อมแล้วเลือกเลยครับว่าคนไหนกลับบ้านอกหักไปก่อน

คนต่อไปอยากจะถามคำถามใครดีครับมนตราครับ

อย่างมนเนี่ยเวลาทำงานจะไม่มีเวลาพักเลย

ถ้ากลับมาเหนื่อยๆคุณเอมีวิธีแบบดูแลยังไงบ้างคะ

ก็สิ่งแรกนะครับที่ผมจะดูแลคนที่ผมรักนะครับ
จะมีการเตรียมน้ำอุ่นให้เขาแช่เท้าด้วยครับ

ให้เขาแช่ เท้าเพราะ เขาเหนื่อยมาทั้งวัน แช่ เท้า
ถ้าสมมุติว่าแฟนของคุณเป็นเล็บขบ
มีกลิ่นเหม็นมากอยู่ตรงนั้น
ก็อย่างแรกต้องปิดจมูกก่อนนะฮะ
ปิดจมูกก่อน ไม่เออปิดจมูกก่อนปิด จมูกเหม็นเอาไม่ครับ
ก็คือถ้ามันถึงขั้นนั้นจริง ๆ ก็ต้องบอกครับ

เออตัวเองเป็นเล็บขบนะรู้ตัวไหม
เขาจะหาน้ำอุ่นมาให้คุณแช่เท้า

เอางี้ดีกว่าถ้าว่าสลับเป็นมนตราปุ๊บ
อยากสำรวจอะไรในร่างกายเขาเป็นอย่างแรก

ส่องกระจกตายแล้วเราเป็นมนตรา

ไม่ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าจะมีคำถามแบบนี้นะครับ
มันทำอะไรไม่ถูกครับพี่

เรื่องที่ทำให้แฟนเก่าเสียใจที่สุดคืออะไรคะ?
เรื่องที่เขาเคยทำให้แฟนเก่าเสียใจที่สุด คืออะไร ใช่

เวลาทะเลาะกันผมจะเสียงดังใส่ในวิดีโอคอล
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาทะเลาะกันถึงขั้นสุดท้ายผมจะผมจะลบรูปคู่ออกแค่นั้นเองครับ
ออก ตัดเลย อยากรู้ว่าเสียงดังดังยังไงลองสาธิตได้ไหม เอาสาธิตสาธิตคุณสมมติว่าคุณเป็นโทรศัพท์ให้เขาดีกว่า เออ

เออ นี่โมโหมากเลย ครับ ขอโทษนะฮะ ตั้งแต่เกิดม
ยังไม่เคยรับบทบาทนี้เลย นี่บทบาทใหม่มาก
นี่ไง ละคร ละครของช่องไทยรัฐ เป็นโทรศัพท์แล้วอะ
ที่มีมาอีกเยอะเลย อะ เออ เนี่ยการแสดงอ๋ อ เป็นโทรศัพท์กดทำไมก กำลังเข้าเลยกำลังต้องการเลย

มึงบ้าเปล่ามึงบ้ามึงบ้า ไอ้ที่เคยไป เอ้า
นี่เราเราคิดว่าเขาพูดอย่างนั้นนะ
ผมนึกว่าคุณจะมีระเบิดอารมณ์แบบนั้นอ๋อไม่มี
นี่คือ มากสุดที่คุณทำ โถ เอ้ อ๋ อโอเคโอเค
คำถามหมดแล้วครับ ตอนนี้คุณต้องเลือกแล้ว ครับผม
หน้าที่นี้ผมรู้ว่ามันมันโหดร้าย
เพื่อให้เหลือแค่สองคนสุดท้าย

ขอจับหน่อยได้ไหมคะ โอ๊ย

สัมผัสสัมผัสเนื้อ เออ โอ้แน่นแน่นแน่น ยังไง

คือสเปคเราต้องเป็นคนที่แขนน่ากิน
แขนน่ากิน

ตัวเขาเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมาก

เขานี่ใครดูถูกไม่ได้ เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ

อาทิตย์กับสามเนี่ยเขาชอบคนที่รู้สึกต่อต้านกับเขา
รู้สึกขัดแย้งกับเขาแหมโดนจริต
ถึงแม้เขาเป็นคนหยิ่งทรนงก็จริง
แต่ถ้าพูดด้วยเหตุผลกับเขาเนี่ยเขายอม

ถึงเวลาแล้ว ครับคุณได้ ถามดวงไปเรียบร้อยนะครับได้เห็นได้รู้จักกับเขาแล้ว

สองคนนี้คนไหนดวงสมพงษ์กับสาวโสดของเราที่สุดครับ

จริงๆแล้วคุณเจตเนี่ยเกิดอังคารเนี่ย
อังคารกับอาทิตย์เขาเป็นคู่ศัตรูกัน
เขาจะทะเลาะกัน ทะเลาะเลย ทะเลาะเลย
เฮ้ยแต่หลังทะเลาะเนี่ยเพลินทุกครั้งเลยนะ

ก่อนที่สาวโสดของเราจะตัดสินใจนะครับ

เชิญคุณปริ้นก่อนเลยครับ ดวงสมพงษ์ก่อน คุณป ริ้นกันดวงเอาดวงสมพงษ์ก่อน
ไม่ถูกรักไม่เป็นไรครับ แต่ขอถูกใจก็พอครับ
นี่ ไม่ถูกรักไม่เป็นไรแต่ขอถูกใจแล้วกันคุณเจตมีอะไรอยากจะพูดครับ
ผมไม่ค่อยเชื่อดวงเท่าไหร่กันตอนนี้
ผมเชื่ออนาคตของผมมากกว่าครับ การกระทำมากกว่าดวงครับ

ผมเชื่ออนาคตของผมและการกระทำมากกว่ามากกว่าผมเถอะอย่างนี้ใช่ไหม
เอาละครับ คุณมนตราครับ
คุณจะฟังเสียงหัวใจของคุณเองหรือจะเชื่อดวงชะตา
ถ้าพร้อมแล้วเลือกครับ
ป้า เฮ้ย

สาวโสดของเรานะครับเลือกดวงสม